คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูพิธีสวดอภิธรรมศพของอดีตนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังคุณตัวสรัญยูวงกระจ่างนะคะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายชูชาติฉุยกลม
เชิญพวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพสรัญยูวงกระจ่างที่ศาลาเศรษฐีวัดนาคปกเขตภาษีเจริญ
ขณะที่บรรยากาศในพิธีรดน้ำศพและพิธีสวดอภิธรรมศพในคืนแรกของนักแสดงและผู้กำกับมากฝีมือตัวสรัญยูที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ ซึ่งก็มีเหล่าบุคคลสำคัญทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยมากมาย ทั้งแดนธัญญา ออฟพงษ์พัฒน์ ตู้จรัสพงษ์ เติ้ลตะวัน รถเมย์คนึงนิด ใบเฟิร์นพิมชนก และมีพวงหรีดจากคนที่รักพี่ตัวส่งมาที่งานอย่างเนืองแน่นค่ะ โดยคุณเปิ้ลหัทยาภรรยาพร้อมด้วยเอกธเนศพี่ชาย
ตัวก็ได้เปิดใจถึงสิ่งที่คุณตัวเป็นห่วงก่อนเข้าโรงพยาบาลว่าคุณตัวเป็นห่วงงานแต่ถึงอย่างไรก็ได้ให้คุณตัวสบายใจที่สุดก่อนจะจากไปค่ะ
คุยว่าเออตัวก็ก็หลับไปก็ได้นะถ้ามันเหนื่อยก็หลับไปไม่เป็นไรหรอกตอนนี้สบายใจนะลูกเมียอยู่ทุกคนอยู่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาอยู่กันหมดทุกคนเนี่ยสบายมาส่งเหมือนไปเที่ยวอะเราคุยกับตัวอย่างนี้นะ
และที่หลายคนยิ่งสะเทือนใจหนักเข้าไปอีกก็เพราะว่าไม่คิดนะคะว่าวันที่พี่ตัวจากไปก็คือวันที่สิบมิถุนายนจะตรงกับวันเสียชีวิตของคุณแม่จำลองวงกระจ่างคุณแม่ของพี่ตัวด้วย ทางด้านใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเองนะคะที่นับถือพี่ตัวเป็นเหมือนพ่อและด้วยความผูกพันที่มีต่อพี่ตัวที่พี่ตัวคอยอบรมสั่งสอนงานในวงการบันเทิงมาตลอดก็เปิดใจทางน้ำตาว่าไม่ทราบมาก่อนว่าพี่ตัวป่วยรู้แค่ว่ามีอาการปวดหลัง
ใจหายกับการจากไปอย่างกระทันหันของพี่ตัวก่อนจะขอบคุณและสัญญาจะเป็นนักแสดงที่ดีให้สมกับที่พี่ตัวเคยมอบ

ที่มีวันนี้ก็พี่ตัวสอนขอบคุณทุกอย่าง แล้วก็จะเป็นนักแสดงที่ดี ตลอดไป
พ่อภูมิใจ อืมเราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าวันสุดท้ายในชีวิตจะมาถึงเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ดีที่สุดในวันที่ยังมีลมหายใจอยู่นะ ใช่ค่ะแล้วก็ละครที่พี่ตัวยัง
กำกับค้างไว้ตั้งแต่ปีหกสองนะคุณผู้ชมเรื่องปาฏิหาริย์กาลเวลาเนี่ยก็ยังคงรอต่อไปว่าถ้าเกิดว่ามีการเปิดกองถ่ายได้เมื่อไหร่ก็คงต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้กำกับแล้วก็ทำเรื่องละครเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ